ตัวตึงระยองสองค่ะเขาบอกแบบนี้

ที่มีผู้หญิงคนนึงเธอเดินผ่านร้านเสื้อผ้า
แล้วก็จะถอดชุดจากร้านที่อยู่ที่หุ่นโชว์อะ ครับ
มาลองใส่แต่ประเด็นคือร้านอยู่ริมถนนเห็นใช่ไหมคะ

ยังไงเอออยากลองชุดตัวนี้งั้นถอดตรงนี้เลยก็แล้วกัน

ปรากฏล่าสุดมาอีกแล้วค่ะ
ทำแบบเดิมเลยแต่เป็นอีกร้านนึงนะคะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าริมถนนแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยถอดแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนั้นเจ้าของร้านก็ตามไม่เจอว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
แต่ว่าหลายคนเห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็คิดว่า

เพราะว่าถ้าคือคนปกติไม่ทำอะ

พอเธอเห็นว่ามีเจ้าของร้านเคาะประตู

ทีนี้ปรากฏว่ามีอีกร้านหนึ่ง
ถ่ายภาพเอาไว้ได้เป็นผู้หญิงคนเดิมเลยนะคะ
คราวนี้เจ้าของร้านชื่อว่าคุณโอค่ะ

เขาใส่เสื้อเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ต่อหน้าลูกค้าต่อหน้าเจ้าของร้านแบบนี้

ซึ่งเธอก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์ลงในติ๊กต๊อกนะคะ

คอยติดตามผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะว่าอยู่ที่ไหน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้มานอนหน้าบ้านเธอ
แล้วก็มีพฤติกรรมค่อนข้างน่าเป็นห่วงคือคุยคนเดียว

ต่อมาพอได้เจออีกครั้งหนึ่งก็เลยพยายามที่จะพูดจาตะล่อมเพื่อให้เขาอยู่กับที่
จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามารับตัวนะคะ

เกลี้ยกล่อมแล้วก็จะรับตัวผู้หญิงคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล

ไม่ง่ายเลยกว่าจะพาตัวไปได้
เพราะว่าไม่ไว้ใจไม่ยอมให้ใครแตะตัวเลย
เรียกร้องขอเจอแค่ป่าเสมอคนเดียวเท่านั้น
นี่เห็นไหมถ้าไม่เอาป่าเสมอมาเขาไม่คุยกับใครทั้งนั้น
แล้วป่ามาไหมครับ โอ้โห มาค่ะ นี่คือป่าเสมอนะคะ

พอมาถึงปุ๊บเธอยิ้มหวานเลยนะจากที่เมื่อกี้โกรธอยู่อะ

พาขึ้นรถกลับไปไหนได้หมดเลยทุกอย่างถ้าเป็นป่าเสมอนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเป็นผู้ป่วยเป็นคนไข้จิตเวท
รักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพในโรงพยาบาล

ดูท่าทีเธอสิครับตอนแรกไม่ยอมให้จับเลย
สุดท้ายยอมขึ้นรถกลับไปรักษาแต่โดยดีนะ